เรื่องของการที่พอเวลาเราตรวจเจอเชื้อแล้วเนี่ย

เพราะว่าบางคนบอกว่าพอไปตรวจเจอปุ๊บ

แล้วคุณอยากจะเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการกักตัวที่บ้าน

อันนี้คืออาการสีเขียวประเมินอาการแล้วเป็นสีเขียวเนี่ย
กดศูนย์หรือว่ากดหนึ่งสี่
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอาการคุณแบบเริ่มมีการแบบป่วยแบบ

หรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะคะ
โทรศัพท์จริงโทรหนึ่งหกหกแปดได้
หรือจะแอดไลน์เพื่อลงทะเบียนนะคะ

ใครที่อยากเข้าโครงการที่บอกดูแล้ว

แล้วก็ระบาดหนักตอนนี้

เจ้าหน้าที่จะได้รู้หรือว่าจะติดต่อตามหาได้

แต่ไม่มีแบบอุปกรณ์ต่างส่งไปให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ลงไปเพราะมีคนส่งมาถามเยอะมากเลยว่า
เพราะว่าตรวจเจอไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา

ว่าเราแบบกลับบ้านไปแล้วไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ลงทะเบียนนิดนึงนี่ตามที่ขึ้นอยู่นี้
เจ้าหน้าที่จะได้ติดต่ออะไรกันได้นะคะ
ครับก็จะใช้เป็นระบบสองแบบ

ซึ่งก็คือจะมีการคัดกรองแยกคนมาที่จุดพักคอย
ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะถือเป็นจุดพักคอย
เพื่อที่มีการกระจายตัวออกไปใหม่
หลังจากที่แบบมีโรงพยาบาลที่ว่างแล้วนะครับ
แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีพวกฟ้าทลายโจร
พวกอะไรยาต่างเนี่ยให้ให้กินประทัง
ดูแลในเบื้องต้นไปก่อน
เขาก็จะมีคุยผ่านไลน์ ใช่
คุยผ่านไลน์นะครับซึ่งทางเมื่อวานผมเห็นแล้วล่ะ
เข้ามาให้ดูก็จะมีเป็นเครื่องหน้าจอเนี่ย
ก็คือคุณหมอหนึ่งคนจะดูคนไข้เนี่ยยี่สิบคน
โดยการผ่านไลน์เข้ามาในระบบของเขา

ถ้าเกิดว่าจากเขียวเริ่มจะเข้าไปสู่เหลืองปุ๊บเนี่ย

เพราะตอนนี้โรงพยาบาล เต็มมาก แน่นมาก
ค่ะ นะฮะ คือสามารถตอบโต้กับคุณหมอได้ ใช่เขาจะมี สามารถตอบโต้ได้เลย

แล้วถามอะไรเขาก็ตอบนะเนี่ยมีแบบมีตัวอย่างอยู่ค่ะแบบถามได้ตลอดเลย
บางทีตอนเช้าเขาก็จะมีให้ส่งอาการไปบอก
เขาจะมีเครื่องวัดออกซิเจนมาไว้ให้ที่บ้านใช่ไหมคะ
มีประหลอดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ที่เสร็จปุ๊บ
ส่วนเช้าเขาก็จะมีการถามวันนี้ออกซิเจนเท่าไหร่ยังไงก็ให้เราวัด
แล้วเราก็ถ่ายรูปส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในไลน์ที่คุยกับเรา
เขาก็จะค่อยดูไปเกิดอาการอะไรผิดปกติปุ๊บก็รีบแจ้งทันที
อะไรอย่างนี้ต้องลงทะเบียนไว้ก่อนจะได้ตอบโต้กันได้